ยังคงต้องเจอกับอุปสรรคต่างมากมายอยู่นะครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับการตั้งโต๊ะแถลงข่าวของทุกฝ่าย

ก็ไม่ได้มีทางด้านของพบศูนย์นายนรงศักดิ

แต่จะเป็นรองผู้ว่าพัศกรรองผู้ว่าเชียงราย
มาตั้งโต๊ะแถลงด้วยพร้อมด้วยพบหน่วยซิล
แล้วก็ทางด้านของรองแม่ทัพภาคที่สามนะครับ

บอกว่าภารกิจภายในถ้ำหลวงตลอดทั้งวันที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่ได้เร่งนำท่ออากาศยาว สี่ กิโลเมตรนะครับ
เข้าไปให้ถึงเนินนมสาวที่มีทีมหมูป่าทั้งสิบสามชีวิตอาศัยอยู่
โดยจะผูกติดกับสายสื่อสารห่อด้วยพลาสติกกันน้ำ
ติดไปด้วยนะครับเพื่อเพิ่มปริมาณออกซิเจน
ภายในถ้ำมีอากาศหายใจอย่างเพียงพอ
หลังรายงานล่าสุดพบว่าอากาศภายในถ้ำเหลือเพียงร้อยละสิบห้า
ซึ่งพลตรีฉลองชัยชัยคำรองแม่ทัพภาคที่สาม
ระบุบอกว่านี่เป็นภารกิจสำคัญ
เร่งด่วนที่ต้องดำเนินการภายใต้สภาวะที่กดดันครับ
ณเวลานี้เร่งด่วนที่สุดก็คือเอาท่ออากาศเข้าไปให้ถึงจุดที่เด็กอยู่นะครับ
ท่ออากาศที่ทุกท่านเห็นนั้นได้รับการสนับสนุนก็ส่งมาเมื่อวานถึงกลางคืน
ใช้กำลังพลทั้งทหารทั้งไฟป่าทั้งทุกส่วนที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยลำเลียง
ในท่ออากาศเนี่ยความเส้นผ่าศูนย์กลางก็สาม สามหุ่นนะครับ
นิ้วนะครับก็ประมาณขนาดนี้นะฮะขนาดนี้
จะเป็นท่ออากาศที่จะนำส่งไปให้ถึงเด็กนะนำมาสี่ ประมาณสี่กิโลนะครับ แล้วทีนี้ในท่ออากาศ ไม่ต้องหมุน
จะใช้สายโทรศัพท์สนามเนี่ยผูกติดเข้าไป
ส่วนความคืบหน้าในการพร่องน้ำออกจากถ้ำหลวงนะครับด้านถ้ำสายทองก็พบว่า
ปริมาณน้ำที่ไหลออกลดลงแสดงว่าโพรงน้ำในถ้ำก็เริ่มลดลงแล้วนะครับ
ทหารมณฑนฐานบกที่ สามสิบเจ็ด อยู่ระหว่างค้นตาน้ำอื่นๆรอบๆฐานเขา
ซึ่งพลตรีบัญชาดุริยพันธ์ผู้บัญชาการมณฑนฐานบกที่ สามสิบเจ็ด ระบุนะครับว่า
ล่าสุดมีน้ำไหลเข้ามาเติมมาจากสามแยกด้านเหนือก็คือผาหมี
ตอนนี้ก็ส่งทีมไปสำรวจช่องหรือโพรงต่าง
เพื่อพยายามที่จะอุดเพื่อเบี่ยงทางน้ำให้ได้มากที่สุด
จากกังวลเรื่องฝนที่จะตกลงมาในช่วงนี้นะครับ
ก็เรียนว่าในช่วงของการพร่องน้ำ น้ำข้างในถ้ำทรงระดับและลด
ก็แสดงว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับเป็นนิมิตหมายอันดี
ส่วนเรื่องการพร่องน้ำในถ้ำน้องในถ้ำก็พยายามลากท่อเข้าไป

เราพยายามทำทุกรูปแบบที่จะนั่นให้ไปแต่ความอย่างที่บอกอะ
มันไม่ได้ง่ายอย่างที่พวกเราคิดมันเป็นงานมหาโหด
น้องซิลเขาก็ทำงานนำหน้าหัวหมูดลวงฟันเข้าไป
ทุกภาคส่วนก็ลุยเอาท่ออากาศตามที่รองแม่ทัพบอก

ข้างบนก็อุดก็ปะข้างล่างก็เดนน้ำออก
ส่วนการค้นหาโพรงถ้ำเหนือถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนั้นนะครับ
กันต่อนะครับก่อนหน้านี้เกือบจะกลับบ้านแล้วนะเกือบจะกลับ
ตรังแล้วนะฮะแต่ถูกเรียกกลับมาให้ปฏิบัติภารกิจนะครับ
ก็เป็นการค้นหาในฝั่งทิศใต้ของถ้ำหลวง

ระยะทางค่อนข้างจะลาดชันนะครับ
ประกอบกับการหาทางในการขึ้น

เบื้องต้นเป็นการพบโพรงใหม่จำนวนสองโพรง
แต่ขนาดของโพรงนั้นมีขนาดเล็กมากนะครับ
ทีมค้นหาทีมรังนกจากเกาะริบง

ก็เจอทางตันหรือว่าทางบรรจบกับปล่องอื่น

โพรงเหนือเนินนมสาวเพิ่มเติมอีกนะครับ

ชัยคำรองแม่ทัพภาคที่สามระบุว่า

เชื่อมั่นในศักยภาพของทีมรังนก
บอกว่าจะสามารถนำวิถีชาวบ้าน
มาปรับใช้ร่วมกับวิถีของทหาร

แม้ว่าปัจจุบันมีการสำรวจโพรงถ้ำไปแล้ว

เจาะเข้าไปไม่ได้ก็ตามครับ
ทางด้านบนจะเห็นอากาศยานบินอยู่ตลอดเวลา

ไม่ว่าจะเป็นหาโพรงหาสัญญาณหาอะไร
ก็ขอให้เป็นเป็นสิ่งที่สื่อต้องรับทราบว่า

ทั้งรบพิเศษทั้งทหารทั้งตำรวจตะเวนชายแดนนะครับ

นับไม่ถ้วนเป็นโพรงแต่ส่วนใหญ่จะลงไปก็จะตัน

แต่ว่า เราเราทำทุกอย่าง

เราก็ใช้อุดนะเพื่ออุดลงไปไป

ธเนธวีรสิรินายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย

ซึ่งก็คือด้านปลายถ้ำเพราะว่ามีโพรง
ทั้งหมดจำนวนสี่โพรงที่อยู่ใกล้เคียงมากที่สุด

โถงขนาดใหญ่แล้วก็มีช่องลม
แต่เนื่องจากมีก้อนหินปิดทางอยู่นะครับ

จะทำการสกัดหินที่ปิดกั้นออก

ซึ่งการสกัดหินนั้นก็ต้องใช้

เป็นการใช้เครื่องมือขนาดเล็กลักษณะคล้ายค้อน

แล้วก็เคลื่อนย้ายออกไปเพื่อเปิดช่องทางเท่านั้น

หากมีการอนุมัติทางเจ้าหน้าที่ทหาร
โรยตัวจากกระบี่แล้วก็เชียงใหม่
ก็พร้อมที่จะดำเนินการทำแผนทันที

ก็ต้องทำด้วยความเชี่ยวชาญจริง
เพราะว่าเป็นหินปูนใช่ไหม
การสกัดมันก็ต้องระมัดระวัง
ไม่ให้หินงอกหินย้อยที่อยู่ข้างในเนี่ย

แล้วก็ที่สำคัญจะมีผลต่อผู้ที่อยู่ข้างใน
ดรธเนธก็ย้ำนะคะว่าเป็นการสกัด

แล้วก็ค้อนค่อยทุบแซะตามไป
เพื่อเป็นการจัดการกับหินที่มันขวางอยู่หินก้อนใหญ่
แล้วก็ย้ำว่าไม่ใช่การเจาะนะคะ
ก็ต้องรอดูการสรุปกันอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ